ตรวจสอบดวงชะตากันหน่อยเพราะว่าเรื่องของดวงชะตาบางทีมันก็เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจ

เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ได้เวลาแล้วติดตามกันเลยกับหมอไก่พ่อพาทินี

สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
การรวมตัวของดาวทั้งห้าดวงนะคะจะมากระจุกตัวอยู่ที่ราศีสิงค์ค่ะ
และการกระจุกตัวของดาวทั้งห้าดวงนี้นะคะจะส่งผลดีแบบเต็ม
กับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะในช่วงนี้คุณอยู่ดี
แต่จะมีดาวเข้ามาลุมในดวงชะตาของคุณตั้งห้าดวงนะคะ
ส่งผลทำให้ชีวิตของชาวราศีสิงศ์ที่เคยสงบราบเรียบ
ในตอนนี้ก็จะไม่ค่อยสงบสุขแล้วค่ะ
ชีวิตจะมีความวุ่นวายเพิ่มมากขึ้นนะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ชีวิตของชาวราศีสิงศ์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมาเยือนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ของความเป็นอยู่นะคะ
หรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานที่อยู่อาศัยค่ะ
แต่ขอให้ชาวราศีสิงศ์ใจร่มนะคะ
เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลง
ที่นำสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ได้รับอานิสงส์ผลดีจากการที่ดาวมากระจุกตัวห้าดวงนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ

ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะดูว่าราศีไหนที่ดวงดีที่สุดในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
ก็ต้องขอยกให้ชาวราศีตุลนี่แหละค่ะ

เพราะว่าชาวราศีตุลนะคะดวงชะตาดีทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะ
และประกอบกับในช่วงนี้ค่ะการที่ดาวมารวมตัวกันห้าดวงนะคะ
จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินของชาวราศีตุลโดยตรงค่ะ
โดยชาวราศีตุลนะคะเรียกได้ว่าจะมีรายได้ไหลเข้ากระเป๋ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ

ชาวราศีตุลนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบแบบไม่คาดฝันนะคะ
หรือว่าที่หลายคนเนี่ยเรียกว่าลาบลอยนั่นเองค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ดวงชะตาดีนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ได้รับอานิสงส์ผลดีจากการที่ดาวมากระจุกรวมตัวทั้งหมดห้าดวงค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินถือว่าโดดเด่นมากเลยนะคะ
ชาวราศีกรกฎค่ะนอกจากจะมีโอกาสที่จะได้รายได้จากทางตรงแล้วคุณยังมีโอกาสได้รายได้จากทางอื่นๆนะคะ
นอกจากทางหลักของคุณค่ะเช่นในเรื่องของการทำอาชีพเสริมหรือว่าการลงทุนทำสิ่งอื่นๆนะคะ
ซึ่งถือว่าดีมากเลยค่ะชาวราศีกรกฎนะคะนอกจากจะดวงดีในเรื่องของการทำมาหากินแล้วคุณยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภอีกด้วยค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎควรจะระวังเอาไว้นะคะนั่นก็คือเรื่องของการโดนคนอื่นนะคะคนใกล้ตัวหรือว่าในเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมาเอารัดเอาเปรียบคุณในเรื่องของการเงินได้ค่ะอันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้นิดนึงนะคะ
สำหรับเก้าราศีนะคะที่หมอไก่ไม่ได้กล่าวถึงก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะถ้าสมมติว่าคุณอยากจะดวงดีค่ะขอแนะนำว่าให้คุณทำบุญนะคะการทำบุญในช่วงโควิดเนี่ยจริงๆก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงดทานเนื้อสัตว์นะคะการถือศีลนะคะหรือว่าในเรื่องของการบริจาคเงินให้โรงพยาบาล
ค่ะก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่าน
เราสามคนไม่ได้อยู่ในสามราศีที่หมอไก่พูดถึง
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีนี้ยังไงเราก็ตั้งใจคิดดีพูดดีทำดีทำตัวดีหรือว่าช่วงนี้เอาจริงๆก็ถ้าอยากมีที่ยึดเหนี่ยวทางใจก็สวดมนต์อยู่บ้าน

หนึ่งคำแนะนำที่หมอไก่เนี่ยบอกบ่อยมาก หรือไปทำบุญก็ได้เข้าวัดก็หวังจะได้บุญ ก็หวังจะได้ มองตาคุณ